จริงอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่มากนะครับแต่ก็มีการ คิดกันออกมานะครับ
มีการนั่งบันทึกกันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความละเอียดแล้วก็รอบครอบ
แล้วก็แน่นอนครับเรื่องนี้คุยกันไม่ต้องดราม่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ
แต่เน้นเรื่องของการบันทึกที่ครอบคลุมพอหรือเปล่าแบ่งประเภทจัดหมวดดีหรือเปล่า
แล้วก็ชัดเจนว่าธีรสินแดงดานั้นลงเล่นทีมชาติเกินหนึ่งร้อยเกมไปแล้วนะครับ
คือนัดที่หนึ่งร้อยที่มีการประกาศกันก่อนหน้านี้เนี่ยคือเกมที่แพ้ให้กับอินเดียศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอนับไปนับมาครับจากเพจ เฟซบุ๊ก สารานุกรมบอลไทยนะครับ
สารนุกรมฟุตบอลไทยเนี่ยเขามีการบันทึกกันมาก็ลองนั่งนับกันดูครับ
เกมคัดเลือกบอลโลกเอเชียนคลับรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายก็แบ่งประเภทมานะครับ
พวกนี้เนี่ยถ้าคุยกับแฟนฟุตบอลแท้อาจจะเข้าใจชัดเจน
แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มกว้างหน่อยที่ดูบอลผ่านอาจจะไม่เข้าใจ
แต่ แยกหมวดออกมาเพื่อให้มีความละเอียดเพียงพอในการบันทึกแล้ว
ครอบคลุมว่าทุกนัดนั้นไม่ได้ขาดตกบกพร่องในการลงสนามของธีรสินแดงดา
สุดท้ายแล้วครับเกมทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยของธีรสินแดงดาเกิดขึ้น
นั่นคือนัดที่หนึ่งร้อยของธีรสินแดงดาอย่างแท้จริงนะครับ
ส่วนหลักเกณฑ์ครับ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แน่นอนครับ
มันก็คือเกมแรกของธีรสินครับ
มันมีความเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าเกมแรกของธีรศิลป์คือเกมอุ่นเครื่องกับกาตาร์วันที่สองกรกฎาคมปี สองพันเจ็ด
ไม่ใช่เกมกับอีรักษ์ในเอเชียนคลับปี สองพันเจ็ด
ก็ส่งผลให้ธีรศิลป์นั้นลงเล่นทีมชาติไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่ นัดยิงไป สี่สิบห้า ประตูครับ
ไปดูเรื่องของพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็พูดถึงความคืบหน้าของการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับอนาคตกุญสือทีมชาติไทย
ที่ผ่านมาโดยนายกสมาคมนะครับก็บอกว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถพูดถึงอนาคตหลังจากนี้ได้
เพราะจำเป็นต้องเรียกสตาฟ ทุกคนเข้ามาสรุปผลงานว่าเหตุใดผลงานจึงไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
จะเรียกทีมงานเข้ามาเพื่อประเมินผลต่อไปส่วนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีที่
ที่เจอกับอินเดียต้องพักมากกว่าหกเดือนจังหวะนี้ครับ สไลด์ไปแล้วไปชนเสานะครับ
หน้าแข้งแต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหวิเคราะห์กันละเอียดเจ็บหนักเหมือนกันครับ
โดยคิดจากอัตราเงินเดือนจากสโมสรมาหารกับจำนวนวันอีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมติดตามเชียร์กันต่อนะครับผ่านจากบอลชาย